กำแพงเพชรเนี่ยถือเป็นจังหวัดสีขาวเนาะเพราะว่าเป็นจังหวัดที่ยังไม่เจอผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ
แต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่ประมาทค่ะเขามีการเอากระสือมาไล่โควิด
มันไล่ได้เหรอ ไล่ได้แต่นี่เป็นกระสือวิทยาศาสตร์คุณผู้ชมเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกัน
หลายคนอาจจะงงว่ากระสือมันกินตับไม่ใช่เหรอมันกินเชื้อด้วยเหรอนี่นี่นี่นี่
กระสือไฮเทค กระสือไฮเทคคือต้องบอกว่าชาวบ้านตอนแรกเขาตกใจไง
มากลางคืนเฮ้ยไปเจออะไรดวงไฟวิบวับสีเขียวสองดวงลอยอยู่อะ
เขาใช้โดรนสองตัวนี้ขึ้นไปพ่นฆ่าเชื้อโควิด
ตามถนนสายต่างในเขตเทศบาล อันนี้ดีนะ
แต่ถ้าเกิดเป็นไฟสีแดงนี่คือกระสือจริงเลยนะ

แดงอ๋อเหรอดิฉันดูละครมันสีเขียวอะ

ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชร

มาดูแล้วเรียกลูกมาดูเรียกหลานมาดู
มีดวงไฟสีม่วงเขียวขนาดใหญ่สองดวง
วูบไปวาบมาตามถนนแถมปล่อยควันเป็นฝอยละอองสีขาว
เหมือนกระสือออกหากินยามค่ำคืนยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ

กระสือสองเครื่องนี้จริงมันก็คือโดรนพ่นสารเคมี
แปลงเกษตรขนาดใหญ่สองลำ
ธรรมสถานนะคะเอามาดัดแปลงให้บรรจุน้ำยาฆ่าเชื้อโรค
ก็จะบินวนตั้งแต่สถานีตำรวจภูทรเมืองกำแพงเพชรโดยรอบ
แล้วก็ไปที่ถนนสายสำนักงานป่าไม้จนถึงบริเวณลานโพนะคะ
ซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยก็มีบ้านเรือนประชาชนสองข้างทาง
มีนกนึกอะไรมาอยู่เต็มเหมือนกันแล้วไม่รู้นกเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
จากนั้นเขาก็จะบินเข้าเขตเทศบาลนะคะที่มีแต่อาคารพาณิชย์

พอโดรนฉีดพ่นยาออกมาแล้วเนี่ยความแรงของใบพัดโดรนเนี่ย

มันก็ช่วยตีลมที่ที่ออกมามันช่วยตีเชื้อเอ่อไม่ใช่เชื้อสิยาฆ่าเชื้อให้กระจายปลิวไปในอากาศ
แล้วก็ลงมาครอบคลุมพื้นที่เป็นวงกว้าง
แต่ละลำบินที่ความสูงสิบห้าเมตรค่ะ
ก็ถือเป็นปฏิบัติการป้องกันและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

หนึ่งในจังหวัดสีขาวของประเทศไทย

เรามีโดรนเยอะเหมือนกันถ้าเกิดว่าทำแบบนี้ได้มันก็ดีเหมือนกันนะ
คือถึงบอกว่าจริงภูมิปัญญาชาวบ้านหรืออุปกรณ์อะไรที่เราดัดแปลงได้เนี่ยก็ทำได้เลยนะคะ
ไม่ต้องรอจนเรามีผู้ติดเชื้อก่อน